เหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะคืออย่าไปไว้ใจกันง่ายนะครับ
มีผู้ที่เขาเป็นเจ้าของทรัพย์สินต่างที่ถูกขโมยไปเนี่ย
ทั้งทองทั้งเงินสดบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยคือหลานชายของแฟนเก่านะ
ก็ไว้ใจให้พักอาศัยอยู่ด้วยที่บ้าน
สุดท้ายเนี่ยขโมยทองขโมยเงินสดแล้วก็หลบหนีไป
แล้วหนีไปอยู่บนฝ้าเพดานของตึกสามชั้นนะฮะ
ไปดูตอนที่ตามตัวแล้วก็เอาตัวลงมานะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะที่เพชรชบูรณ์นะครับท่านผู้ชมครับ
ไปขโมยสร้อยคอทองคำขโมยเงินของเขามานะครับ
ครับแล้วก็มีเงินสดด้วยนะฮะตรงนี้เป็นอาคารพาณิชย์หลังตลาดเทศบาลสามนะครับผู้
ก่อเหตุคือนายวสันราชมนตรีชื่อเล่นชื่อในแมวอายุสามสิบแปดปี
ส่วนเจ้าของทรัพย์เนี่ยคือนางประทิพย์อายุห้า
ขายพวงมาลัยอยู่ที่สี่แยกไฟแดงราหุ่นที่บึงสามพัน

คือคุณป้าประทิพย์เนี่ยบอกว่าในแมวเนี่ยเป็นหลานของแฟนเก่า
ก็ไว้ใจให้พักอาศัยอยู่ที่บ้านนะ
ทีนี้ป้าเนี่ยแกออกไปทำงานในแมวก็อยู่บ้านลำพัง
วันนี้อยู่ดีเนี่ยขโมยสร้อยคอทองคำขโมยเงินสดไป

คือมาเอกใจก็คือตอนที่ในแมวความจริงลูกชายของป้าประทิพย์เนี่ย

แล้วนายแมวเนี่ยหลอกให้ลูกชายเนี่ยเออขับรถจักรยานยนต์ออกไป
หาแม่ตรงนู้นหน่อยสิแม่เขาบอกมาอะไรมา
พอมาถึงแม่บอกไม่ได้เรียกไม่ได้อะไรเลย
พอกลับมาดูที่บ้านเนี่ยเอ้าเอาทรัพย์สินเขาหนีไปแล้ว
ส่วนตัวในแมวเนี่ยนะฮะ ที่ว่าหนีไปเรื่อยเนี่ยจนขึ้นไปอยู่บนฝ้าเพดาน
ของอาคารพาณิชย์ตรงเนี้ยที่ไปจับกันได้เนี่ย
คือในแมวบอกว่าอ๋อผมมีอาชีพรับจ้างมุงหลังคา

ก็เลยฉวยจังหวะขโมยทรัพย์สินของเจ้าของบ้านเขา

ตั้งใจว่าจะส่งเงินไปช่วยเหลือครอบครัวที่อยู่ที่กรุงเทพ
เพราะว่าครอบครัวที่อยู่ที่กรุงเทพก็ลำบาก
สถานการณ์โควิดตกงานกันหมด
คนอื่นเขาก็ลำบากเหมือนกันนะ ค่ะนั่นน่ะสิ อันนี้รู้จักกันไหมครับพี่ รู้จัก รู้จักกันอยู่แล้ว

พี่ถึงต้องทำ คิดสั้นเลยครับทำเพื่อที่ครอบครัวที่ กรุงเทพครับ ครับ คือตอนตอนนี้ตกงานเหรอพี่หรือว่าไง อ๋อปกติทำงานอะไรพี่ ใช่ ไอ้หมอมุงหลังคา นี่ฮะ
ก็เลยอาศัยความชำนาญมาในทางที่ผิดนะฮะ
รับจ้างมุงหลังคาเลยปีนหลบขึ้นไปอยู่บนฝ้าเพดานของอาคารพาณิชย์เลย

บอกครอบครัวตัวเองตกงานจากโควิดลำบากตัวเองก็ลำบาก

ไม่ใช่ลำบากอยู่แต่ครอบครัวคุณนะฮะ

สพบึงสัมพันธ์แจ้งข้อหาไปนะครับท่านผู้ชมครับ
คือทางหนองไผ่เนี่ยเขาประสานกับทางบึงสัมพันธ์นะฮะ

ถูกแจ้งข้อหารักทรัพย์นะ
แล้วก็พบว่าเคยก่อคดีมาก่อนด้วยนะครับ
เคยถูกจับกลุ่มดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์มาก่อนหน้านี้ด้วย

โดยเฉพาะคดีฆ่าผู้อื่นเพิ่งพ้นโทษมาได้ปีกว่า